นี่คือเป็นภาพนะคะที่ทางทีมงานเนี่ยเปิดให้บันเทิงไทยรัฐได้ดูเป็นที่แรกเลย เครื่อง
ก่อนที่เขาจะลงไปงานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแจ๊กกะลินต้องใช้คำนี้นะคะบอกว่า
คิมเบอร์รี่เนี่ยสวยจับจิตจับใจมากจริงนะคะ
โดยนี่เป็นครั้งแรกที่สาวคิมได้แต่งชุดนางนพมาศค่ะ
ซึ่งสาวคิมก็สวมชะดายอดสูงปรี๊ดเลยค่ะ
เข้ากับชุดไทยที่ใช้ชื่อว่าชื่อยาวนิดนึงนะคะชื่อว่า
นารีศรีสัชนาลัยสุโขทัยธานีค่ะ
โดยตัดเย็บจากผ้าไหมโบราณจากสุโขทัยนะคะ
ประดับด้วยดิ้นเพชรทองนี่แหละค่ะแบบโบราณเลย
พร้อมสำหรับเครื่องประดับนะคะทั้งกำไรสังวาน
ด้วยทองคำล้ำค่าชื่อชุดก็ยาวอีกเช่นเดียวกันค่ะ
รัตนมาศพิราชจักรพรรดิมูลค่ารวม

เมื่อวานพี่แจ๊กรีนแต่งชุดไทยไปประกบโอ้โห

ดิฉันก็คือ ว่าไม่กล้าใกล้ เลย โอ้ ไปฟัง สัมภาษณ์สักเล็กน้อยหน่อยค่ะของเราประมาณ สาม ร้อยก็โอเคอยู่ไป ยืนใกล้ๆ เขาสามสิบล้านอะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะคือแบบ
ว่าชุดนี้คือมากกว่า สามสิบ ล้าน พี่ไม่อยากจะ
มากแล้วก็เป็นทองคำแท้ด้วยค่ะ สวยมากจริงๆ สังเกตไหมพี่แจ๊คว่าน้องคิมพยายามแบบ keep look ตอบค่อยๆ ตอบนิ่งๆอาจจะเกรงเครื่องหัวเครื่องทรงไปหมดเลย แล้วระหว่างที่สัมภาษณ์อยู่นั้นอากาศแบบมากันเต็มไปหมดเลยนะคะมันสามสิบ
ล้าน ใช่หลังจากนั้นนะคะนางนพมาศคิมเบอร์รี่ก็ออกมาปรากฏโฉมให้พี่ ก็เขากลัวเธอไง

คือสวยแบบลอยมาจริงนะคะแล้วก็นางนพมาศคิมเบอร์รี่จัดเต็มค่ะ
เดินเฉิดฉายมาขึ้นบนเวทีแบบนี้ค่ะพร้อมโชว์จากนางรำที่สวยสดงดงามจริงๆค่ะ
ก่อนที่นางนพมาศของเรานะคะจะทำพิธีเปิดงาน
ด้วยการลอยกระทงลงแม่น้ำเจ้าพญาแบบนี้สวยหวานจับจิตจับใจค่ะ
พอทำพิธีการเสร็จใช่ไหมคะสาวคิมเบอร์รี่ก็มาเปิดใจค่ะว่า
ระหว่างที่ลอยกระทงลงไปนั้นก็ขอพรให้คู่ชีวิตหมากปริน
พบเจอแต่สิ่งดีมีความสุขเขาเป็นคู่กันนะนะ
พรให้สามี จริงพร้อมกันนั้นก็เมาส์มอยนิดนึงนะคะ
เก็บตกจากงานปาร์ตี้งานแต่งของคิมเนี่ยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าพี่คืนนั้นหนูเต้นจนเกือบตกเวทีเลยนะคะ

ส่วนณเดชนยายานะคะก็แดนจนงานเลิกตีสี่ตีสามไม่ยอมกลับค่ะ
ส่วนเรื่องมีลูกเนี่ยสาวคิมก็บอกว่าเอาจริงก็ปรึกษาหลายคนเหมือนกัน
เขาบอกว่าใช้ชีวิตเที่ยวเล่นกับสามีไปก่อนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดบัญชีเก็บเงินให้ลูกแล้วนะคะ
ปิดท้ายกับคำถามที่ว่าหมากปรีเนี่ยเคยได้ฉายาว่าสามีแห่งชาติใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็แฟนคลับทั้งหลาย
มโนได้ไหมคะว่าเป็นสามีแห่งชาติ
คิมบอกว่าเอาจริงพี่แจ๊กกะลีนค่ะตบบ่าแบบนี้นะคะ
ถ้าเล่นก็พอไหวชื่นชมขำก็โอเค
แต่ถ้าใครจะเอานุ่มหมากไปเป็นสามีของตัวเองจริงนั้น

ก็จริงจังเลยเหรอ?
ต้องดูก่อน เออถ้าจริงจังมากก็ไม่ได้

มโนได้ มโนได้อืม มโนได้หึงนะหึงค่ะจริงจังไม่ได้ สาเรา
จริงจังไม่ได้มโนได้ จริงจังไม่ได้ เอาละค่ะ

จากเจ้าสาวแล้วก็นางนพมาศคนสวยแล้วว่า

คิดดูดูสภาพเราก่อน ห่วงนะ

แต่ว่าหมากก็อยู่ในใจคิมเบอร์รี่ก็สวยสดงดงามเช่นเดียวกันค่ะ